เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ

ผู้หญิงที่รู้จักกันเนี่ยทำร้ายร่างกาย
ตบทั้งเตะทั้งกระทืบ
แล้วณตอนที่เธอถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยเธอท้องอยู่

เธอโดนกระทำแบบนั้นจนแทงลูก
แต่ไม่ได้กล้าบอกครอบครัวไม่ได้บอกใครเลย
สุดท้ายคือแท้งลูกไม่ไปหาหมอไม่ได้บอกอะไรมดลูกเน่า

สุดท้าย ยี่สิบสอง เมษายนผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตนะคะ
มีคลิปเล่าเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ
เนี่ยค่ะ คือทั้งจิกหัวทั้งเตะกระทืบลากขึ้นลากลงขึ้นคร่อมแบบ รุนแรงอะค่ะ น่ากลัวมากอะ
ไม่มีคนช่วยนะถึงแม้คนที่ถ่ายคลิปจะบอกว่าให้มันตั้งตัวก่อนแต่ก็ไม่ช่วยนะ
ก็ไม่ช่วยคือหยุดแทนที่จะบอกให้มันตั้งตัวก่อนคือบอกว่าหยุดไหม

ทีนี้ผู้หญิงที่ถูกซ้อมในคลิปชื่อว่านางสาววรรณภาแพงบุตรดีหรือน้องเดย์นะคะ
เธอเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ที่เกิดเหตุที่เห็นในคลิปเนี่ยคือชายหาดปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
คนที่ทำร้ายที่ขึ้นคร่อมอยู่เนี่ยสวมเสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นสีเข้มเนี่ยนะ
ชื่อว่าการดาทั้งคูค่ะ
สองคนนี้เขารู้จักกันนะคะ
ก่อนเกิดเหตุการดาบังคับน้องเดย์บอกให้ออกมาเลี้ยงเหล้า

การดาเลยขู่บอกว่าเจอที่ไหนจะเอาให้ตาย
วันเกิดเหตุไปเจอน้องเดย์แถวชายหาด
การดาก็เลยทำตามคำพูดไว้เข้ามาทำร้ายร่างกาย

อาของน้องเดย์โพสต์ข้อความเอาไว้ค่ะว่า
คุณการดาขารู้ไหมคนที่คุณตีเขาตายแล้ว
ตีจนเขาแท้งและช้ำในจนเขาตาย
และเขาก็เป็นมะเร็งอยู่ด้วย
ที่โพสต์เพราะเพิ่งรู้เพราะคนตายไม่ยอมบอกใคร
แต่ที่โพสต์เนี่ยเพราะเขาที่เป็นอาเพิ่งรู้ค่ะ
รู้ตอนเผาหลานสาวค่ะความมันเลยกระจ่าง
ดูละครเรื่องกรงกรรมเอาไว้เยอะนะคุณกันดา
ฝากไว้เลยซึ่งเธอบอกว่าหลานสาวของเธอเนี่ย

แต่การโดนตีครั้งนั้นทำให้หลานสาวแท้งลูก

สุดท้ายเธอก็ตายเพราะโรคมะเร็งนี่แหละค่ะ

รู้แหละว่าคงดำเนินคดีอะไรไม่ได้

ว่ากรรมมันมีจริงแล้วเดี๋ยวนี้กรรมมันติดจรวดไม่ต้องรอชาติหน้า
เตรียมตัวรับกรรมที่ก่อขึ้นไว้ก็เท่านั้นเอง
ฝากเรื่องนี้ไปถึงการด่าด้วย อืม นะครับ
ก็อย่างที่บอกว่ากรรมมันตามทันได้เนอะ